ที่จอดรถ จอดรถหน้าบ้าน อื้อหือคนนี้หาที่พึ่ง หาที่พึ่งมาแล้วหลายที่หลายปี ค่ะ อืม ค่ะ
เปิดปากกับภาคภูมิต้องเข้าแล้วบอกพี่อุ๋ยช่วยหน่อยเถอะนะจอดรถขวางแบบนี้
คือโอเคล่ะเวลาไปบอกให้เลื่อนรถเขาก็เลื่อนแต่มันจะมีปัญหากัน
มีปัญหากันมี หินปริศนาคว่างมามั่งหรือจะเข้ามาทำร้ายบ้างแบบนี้ครับ
เป็นอะไร ก็คนจะออกไป ทำงานทำไมแล้วมึงปาอะไรใส่รถ มึงปาอะไรใส่รถ แล้วมึงปาอะไรใส่รถ มึงผิดไหม สี่ทุ่มแล้ว เออ แล้วมีอะไร รถรถโดนไหม อะไร ใครผิด พอพอไปเข้าบ้าน ผิดไหม เอาเนี่ยหลักฐานเต็มๆเลยเอามา พอแล้ว
โอ้โห นี่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมอะ มาถามผมว่า คือปลาหินมาแล้ว แล้วมาถาม ผมว่า ค่ะ นี่ นะคะ จอดรถ ขวาง
แล้วมันโดนไหม ผมก็ จะตอบไปว่า มึง จะรอ ให้โดนเลยเหรอ แล้วถ้า โดนแล้ วจะทำยัง ไงอะ กลาง ซอยรถใน ซอยเข้าออกไม่ได้บีบ แตรให้เลื่อน อืม
โอ้คุณผู้ชมครับ ตายแล้วแล้วรถถนนมีแค่นี้ จอดขวางอย่างนี้เลย

คืนวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าของคลิปนะครับเล่าบอกว่า
คือสามีของเธอต้องขับรถออกจากซอยนะครับแต่ต้องมาเจอรถเพื่อนบ้าน
จอดขวางแบบนี้เป็นประจำนะครับก็เรียกให้มาเลื่อนรถให้หน่อย
แต่ปรากฏว่าลูกชายเพื่อนบ้านเดินมาแบบนั้นมาหาเรื่อง คุณผู้ชมทำไมอะ
โดนยัง เออปลาแล้วโดนยัง อืมร้อย โดนเหรอมึงอะเป็น อะไร ก็คนจะออกไป ทำงาน
กรณีนี้คุณผู้ชม จอด ขวาง จนชาวบ้านในซอย เดียวกันเขาเดือดร้อน ทำไมแล้วมึงปาอะไรใส่รถ
ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นแต่ถือเป็นปัญหาเรื้อรัง
จนคนในซอยในเอือมละอา ตัดสินใจนะครับ
ส่งมาที่เปิดปากกับภาคภูมิพูดได้ไหมพูดได้
นะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองพูดได้
บอกขอให้เป็นสื่อกลางให้หน่อยเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา
เพราะบางครั้งไปทักไปท้วงก็จะถูกใครก็ไม่รู้
อมน้ำแข็งคุณผู้ชมเอาหินปลาไปเลย
เอาหินปลานะครับแล้วจะโดนขู่ทำร้ายร่างกาย
นักข่าวลงพื้นที่สิครับถ้าจะ ให้เปิดปากกับภาคภูมิไปช่วย
ต้องไปดูข้อได้จริงนักข่าวลงพื้นที่ไปจ๋าแจ่มสีนี่
จ๋าแจ่มสีไปแล้วนะไปที่ถนนในซอยค่อนข้างแคบแหละจ๋าบอก
นางสาวสุภาวดีอายุสี่สิบแปดปีผู้ร้องเรียนเล่าบอกว่าโอ้โหคุณผู้ชม
ที่เบิร์ตบอกเกิดมานานอะคุณผู้ชมคิดว่าเกิดมากี่ปี เอออาดอมคิดว่าโอ้โหดอมนี่ใช้คำว่าเกิด โอ้หลักปีเลยเหรอ
มาหลักปีเหรออะกี่ปีเกิดเกิดมากี่ปี สามปีดอมเท่าไหร่ เออสาม
หรือถ้าจะเอาเดินทางออกไปตามปกติเนี่ย

ความก็ ตำรวจก็ทำแค่บรรลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเท่านั้นฟังเขาหน่อยฮะ ทำไมอะ ก็คนจะออกไปทำ ใช่เรากลัวเพราะว่าบ้านเรามีคนแก่ อ่าแล้วถ้าตอนคืนแฟนไม่อยู่ไปทำงาน แล้วเกิดเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเราทำไงเราก็ผู้หญิงบ้านคุณอะทำไมคุณไม่เอารถเข้าจอดบ้านล่ะเขาเข้าบ้านเขาไม่
เขาจอดตรงเนี้ยคือถามแบบคนโง่เลยมันใช่ที่จอดเหรอคะ จะถามบ้านพี่คนร้องเรียนคนเดียวเหรอไม่ได้นะครับ

แล้วที่สำคัญต้องถามบ้านคู่กรณีด้วย
เจ้าของบ้านตอบเพียงว่า
เรื่องจอดรถน่ะเหรอก็หลบให้ตลอดนี่
ขนาดนอนแล้วเนี่ยยังลงมาหลบรถให้เลย
ทีมข่าวก็เลยถามต่อว่าแล้วแล้วคิดว่าจะเปลี่ยนที่จอดรถอะไรยังไงไหม

ลองไปฟังสิครับว่าตอนนี้เขาจะตอบว่ายังไงฮะ
ทางเปลี่ยนที่จอดรถบ้างไหมคะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ไม่ทราบไม่คุยพอข้อมูลแค่นี้ ก็คือก็คือก็ถอยให้ตลอดแล้วค่ะ อ๋อโอเคโอเค อ่า อ้าวนี่แหละครับคุณ
คุณผู้ชมครับอย่างไรก็ตาม อ่านี่ไงที่เบิร์ตบอกไง บ้านหลังอื่นเป็นยัง ค่ะ อ่า